ความเชื่อคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องเหมารวมเรื่องความเชื่อมาฝากกัน
ที่แห่งนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งที่ที่เขาร่ำลือกันว่า
โอ้โหขอโชคขอลาบมาแล้วจ้า
นี่คือบริเวณเกาะดอนแก้วเกาะดอนโพ
วันนี้คุณมีนักท่องเที่ยวทยอยนั่งเรือ
เข้าไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับพ่อปู่อือลือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะกลางบึงโขงหลง
ตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ

ไปเยอะแยะเลย

ผมจะบอกให้ชั้นเก้าข้างบนคนที่มีความเชื่อนะ

ตามตำนานเขาเล่าขานกันมาว่า
เกาะแห่งนี้เป็นวังพญานาคาราช
ตั้งอยู่กลางบึงโขงหลงเลยนะ
นักท่องเที่ยวเขามักจะนั่งเรือเข้าไปตรงนี้ค่ะ

หลังจากลงมาจากถ้ำนาคาภูลังกา
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์มาก
นักท่องเที่ยวห้ามพลาดด้วยอีกหนึ่งจุด
ก็คือจะต้องนั่งเรือเข้าไปกราบไหว้พ่อปู่อือลือ
ที่อยู่เกาะกลางบึงแห่งนี้นะคะ
จำไว้นะถ้าคุณไปถ้ำนาคาตรงนี้ก็ต้องไปนะคะ
ยิ่งช่วงใกล้วันประกาศรางวัลคุณค่ะ
นักเสี่ยงโชคนี่โอ้โหมากันเยอะมาก

มันส่งผลดีต่อชาวบ้านอย่างหนึ่ง

เขาทำเครื่องเส้นไหว้ชุดบายสีต่าง
บวงสวงต่างออกมาขายใช่ไหม
ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าขายของท่าเรือ
มีรายได้อย่างงามในช่วงที่คนไปกันเยอะ

เขาก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายอะไรต่างหลายอย่าง
ใครอยากปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็มีหมด

ที่ตั้งอยู่ภายในเขตเทศบาลบึงโขงหลง
ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ลงมาจากถ้ำนาคา
แล้วก็กลับจากไหว้ปู่อือลือที่อยู่บนเกาะดอนแก้วดอนโพเนี่ย
เข้ามาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ตรงนี้เขาก็จะไปขอโชคขอลาบกันด้วยเหมือนกัน
พอได้โชคได้รับหรือว่าได้อะไรที่สมใจแล้ว
ก็เดินมาข้างหน้ามาหา

ที่ใช่ ลอตเตอรี่นั่นเองค่ะคุณ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ทันคนข้างหน้า

เอาไปก่อนแล้วอะไรที่ชอบอะ
เหลือเท่านี้แหละเอาข้างก็ได้เอออันนี้
เดี๋ยวเอาอะไรนะค่อนข้าง
ข้างเอาค่อนข้างเหมือนก็ได้

ค่อนข้างก็ได้เพราะว่ามันก็มีรางวัลแบบว่าข้างเคียง

เออแต่ส่วนใหญ่คุณสังเกตไหมยังไง
บางคนที่ถูกรางวัลที่เราอ่านกัน

อันนี้แทนก็ได้อยากได้อันนี้แต่นี่ไม่มี

เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภมันไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด
ซึ่งหลายคนพยายามทำตัวให้บังเอิญ

ใช่ไหมพยายามทำให้แบบไปเจอโดยบังเอิญ

แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคือความตั้งใจที่จะบังเอิญ